คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของสุนัขกัดเด็กกัดเพื่อนบ้านเนี่ย
เด็กชายวัยแปดขวบถูกสุนัขของเพื่อนบ้านกัดนะคะ
แล้วปรากฏว่าเขาก็มีการเจรจาพูดคุยกันกับเจ้าของสุนัขนี่คือแผลนะ
ตอนแรกเจ้าของสุนัขบอกเดี๋ยวชดใช้ให้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงด
สุดท้ายหายไปเลยติดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่ชดใช้นะคะครับ
เรื่องราวนี้เปิดเผยโดยเพจ Let's Go of the Final นะคะ ก็โพสต์ว่ามีเด็กชายวัย แปด ขวบ
ถูกสุนัขของเพื่อนบ้านกัดเมื่อสิบพฤศจิกายน ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยคูบอนสิบสามเขตคันนายาวนะคะ
กรุงเทพนี่แหละค่ะก็บอกว่าคือตอนแรกเนี่ย
เจ้าของสุนัขบอกเดี๋ยวจ่ายให้ค่าฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ค่าทำขวัญค่าสินใหม่ทดแทนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ภายในสิบหกพฤศจิกายนนี้แหละ แต่สุดท้ายก็เงียบ ครับ
เขาก็เลยไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สนคณะยาวนะคะ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับนายประกฤษชาญอุไรอายุ สามสิบห้า ปี
พ่อของเด็กชายวัยแปดขวบที่ถูกสุนัขกัดนะคะ
พ่อก็บอกว่าช่วงเย็นสิบหกพฤศจิกายนพ่อไปทำงาน
ลูกชายอยู่บ้านกับคุณปู่นะคะช่วงเกิดเหตุลูกชายก็ไปเดินเล่นกับเพื่อน ครับ
ก็อยู่บ้านถัดกันไปหลังนึงอะค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
ได้พาสุนัขมาเล่นที่บ้านหลังนี้เหมือนกันสุนัขก็มีสายจูงแล้วก็ล่ามเอาไว้
แต่พอลูกชายเดินเข้าบ้านเพื่อนสุนัขวิ่งไปกัดขาเลยขาซ้ายนะ
คนที่เช่าบ้านหลังนั้นพาลูกชายไปฉีดยากันโรคพิษสุนัขบ้า
เจ้าของสุนัขยอมรับว่าสุนัขเขากัดลูกชายพ่อจริง
พ่อก็บอกว่าสี่วันแรกที่ถูกสุนัขกัดลูกชายเนี่ยนอนละเมอร้องไห้ทุกคืน
คือน้องกลัวสุนัขอยู่แล้วนะคะครับตอนนี้แล้วพอมันโดนกัดก็ยิ่งกลัว
กลายเป็นโอ้โหหวาดภาวะนอนร้องไห้ และหลังจากโดนกัดไปโอ้โห
น้องยิ่งจิตตกเจอสุนัขทีไรเนี่ยตัวสั่นเลยนะตัวสั่นตลอดค่ะ
แต่ว่าไม่มีการตอบรับเลยนะครับโทรไปสามครั้งก็ไม่รับนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบอร์เป็นเบอร์ของพ่อโทรนะครับ
เป็นเบอร์อื่นโทรก็ไม่รับทั้งวันจนผ่านวันที่สิบเจ็ดไป
ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกนะครับทั้งทั้งทางโทรศัพท์
ทางฝากบอกญาติของเขานะครับแล้วก็วันที่สิบแปด
ผมจึงตัดสินใจไปไปแจ้งความที่สน.คันนายาวครับ
ทีนี้ค่ะเราก็เลยลองให้คนอื่นลองติดต่อเจ้าของสุนัขดู
เพราะคุณพ่อบอกว่าเหมือนกับติดต่อไม่ได้อะนะ
เพราะว่าถ้าเป็นคุณพ่อคงจะไม่คุยแล้วหรือยังไร
เดี๋ยวลองให้คนเช่าบ้านหลังที่เกิดเหตุติดต่อกับเจ้าของสุนัขดูก็แล้วกัน ครับ
นี่นะคะก็พ่อของเด็กเนี่ยกับเจ้าของสุนัขก็เหมือนได้โทรศัพท์คุยกันจนสำเร็จ
เจ้าของสุนัขบอกงั้นเอาอย่างงี้ขอผ่อนจ่ายได้ไหมล่ะที่ตกลงกันไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะ อ่า
ขอผ่อนจ่ายเดือนละสองพันครับแล้วเขาก็บอกว่าส่วนที่พ่อเด็กติดต่อไม่ได้ก่อนหน้านี้
โทรศัพท์เขาเสีย โทรศัพท์เสียจริงเดี๋ยวไปคุยกันไปไกลเกลี่ยกันที่สนคันนายาวก็ได้เนี่ย
ภายในห้าวันนี้เดี๋ยวไปคุยกัน ครับ มันบอกว่าคุยกันได้แต่พี่เป็ดน่ะเงียบมันก็เลย พี่ก็บอกแล้วว่าเออถ้าพี่มีเนี่ยพี่จะให้ไปเนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้พี่ก็จะโอนให้สักสองพัน ก็บอกว่าพี่เป็ดน่ะไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีก็บอกเขาได้แต่พี่เป็ดเงียบไปเขาเลยบอกว่าจะไปแจ้ง ก็บอกเขาว่าโทรศัพท์พี่เสียพี่ก็อยากจะให้

พี่ควรจะต้องติดต่อมาคุยไม่ใช่พี่หายไปเลย
พี่ครับพี่ครับ ยังหาตังค์ไม่ได้ไปพี่เลยบอกขอเวลาห้าวันไง ก็ให้เวลาแก
นี่ค่ะก็คือสุดท้ายเนี่ย เขาก็ได้คุยกัน ก็
ใช่ค่ะก็คือคนเช่าบ้านหลังบ้านหลังที่เกิดเหตุติดต่อให้
ตัวพ่อเด็กก็เลยได้คุยกับเจ้าของสุนัข
ก็บอกว่าอีกห้าวันจะไปไกลเกลี่ยที่โรงพักนะครับ